ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวที่กกอกหน่อยก็แล้วกัน
ใช่ค่ะคือลุงพลเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับสื่อเหมือนเดิมนะคะ
อย่างที่ลุงพลบอกแหละว่าต่อไปนี้ก็คุยกับสื่อได้ปกติแล้วนะ

ลุงพลก็พูดถึงประเด็นเรื่องของการเตรียมนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดค่ะ
บอกว่าก็มีความตั้งใจอยากจะทำมานานแล้ว
แล้วก็ช่วงนี้มีโอกาสได้รู้จักกับพระอาจารย์พลวัดดานพระอินทร์
ท่านก็แนะนำว่าให้บวชเถอะแต่ด้วยอะไรหลายอย่างอาจจะไม่ลงตัว
ครั้งนี้คาดว่าจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ
หลังจากเจอทนายตั้มทำธุระตรงนี้ให้มันเสร็จสับก่อน
ก็จะเชิญทุกคนไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน ตั้งใจมานานแล้วครับการถือศีลแปดเนี่ยผมก็อยากหาช่วงจังหวะหนึ่ง ถือศีลแปดบ้างเพราะว่าผม
ท่านแนะนำตั้งแต่ผมรู้จักท่านครั้งแรกแต่ว่าเนื่องด้วยทุกอย่างมันยังไม่ไม่ถึงเวลาซึ่งตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วผม
ผมเชื่อว่ามันถึงเวลาเลยที่ผมต้องถือศีลแปดบ้างครับ
ค่ะส่วน แรกก็มีข่าวถึงขั้นว่าจะบวชนะ
ใช่ค่ะแต่ก็บอกว่าก็แค่ปฏิบัติธรรมก่อนนะคะ
ส่วนทนายตั้มก็จะไปหานะคะ
ลุงพลบอกว่าก็ถ้าเกิดกังวลเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าอะไรเนี่ย
ก็แนะนำให้ทนายตั้มไปพักที่สกลนคร
ไม่ต้องค้างหรอกที่หมู่บ้านกกอกที่มุกดาหารก็เดินทางไปกลับเอาก็แล้วกัน
นายตั้มก็บอกว่าตัวเองอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่สมุทรสาคร
แต่ทนายตั้มเขาก็จะมาดูภูเหล็กไฟนี่ใช่ไหม
เขาอยากจะขึ้นไปดูว่าเป็นไปได้ไหมที่เด็กจะพลัดหลงขึ้นไปอะไรยังไงแบบนี้นะครับ
ต้องไปดูกันเองจริงถึงจะทราบสภาพพื้นที่มันเป็นยังไง
ท่านผู้ชมครับเรื่องที่ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่
เคยทำร้ายผู้สื่อข่าวอย่างกรณีของน้องฟ้าหรือว่านายนพัฒน์
ปรานีตพลกรังผู้สื่อข่าวของสถานีโทรทัศน์อมรินทีวีนะครับ
ซึ่งน้องฟ้าก็แจ้งความไปแล้วก่อนหน้านี้ ค่ะ
วันนี้นายนพัฒน์หรือว่าน้องฟ้าไปที่สพกกตูมอีกครั้งนะครับ
เพื่อไปแจ้งความกับลุงพลเพิ่มเติม
ไปแจ้งความเพิ่มเติมฐานพยายามชิงทรัพย์
จากเหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะที่ถูกทำร้ายแล้วก็ถูกพยายามจะแย่งไมค์ด้วย
น้องฟ้าก็เลยมาแจ้งความเพิ่มนะฮะ ฐานพยายามชิงทรัพย์นะครับในข้อหานี้นะครับ
เนื่องจากคู่กรณีพยายามแย่งไมค์ที่ใช้ทำงาน
ซึ่งไมค์ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าประมาณสองหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็ถูกทุบหลังไปสองครั้งปรีเข้ามาจะทำร้ายร่างกายต่อด้วย

สรุปแล้วนะครับน้องฟ้าแจ้งความลุงพลตอนนี้สามข้อหานะฮะ
มีทำร้ายร่างกายมีข่มขืนจิตใจที่แจ้งไปก่อนหน้านี้
และวันนี้แจ้งเพิ่มคือพยายามชิงทรัพย
ตำรวจก็สอบปากคำสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
เดี๋ยวต้องเรียกบุคคลต่างมาสอบเพิ่มเติม
แล้วจะออกหมายเรียกนายชัยพลให้มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป

ที่นายชัยพลบอกว่าทำไปความจริงคือต้องการหยอกล้อ
น้องฟ้ายืนยันว่าไม่ใช่การหยอกล้ออย่างแน่นอน

รู้จักและคุ้นเคยกับคู่กรณีเป็นอย่างดี
มั่นใจว่าท่าทีวันนั้นคือการทำร้ายร่างกายนะฮะ
ขณะเดียวกันการแถลงข่าวขอโทษจากคู่กรณี
น้องฟ้าบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเห็นว่า
คำขอโทษนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคำขอโทษจากใจ
หรือทำตามคำแนะนำของใครหรือไม่
เพราะคนเราหากรู้ว่าทำผิดจะไม่มีการกล่าวอ้าง
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ย น้องฟ้าบอกว่า
ตัวผมก็ยังอยู่บริเวณพื้นที่แถวนั้น

ก็คือต้องรออีกวันสองวันถึงแบบเนี่ยมาตั้งโต๊ะขอโทษ

จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่ไกลเกลี่ย
ด้วยพฤติกรรมนะครับที่ คู่กรณีเนี่ยพยายามที่จะ
แย่งไมค์ผมในขณะที่ผมถืออยู่

คู่กรณีก็ใช้กำลังในการทุบหลังผมสองครั้ง

ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวผมจึงตัดสินใจ
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การหยอกล้อแน่นอน
นะครับเพราะโดยส่วนตัวผมก็มาทำข่าวที่กกอกหลายเดือน
นะครับก็ค่อนข้างสนิทสนมคุ้นเคยรู้จักมักคุ้นนิสัยกันดี
แต่พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะครับเสียงทุบหลังผมเสียงค่อนข้างดัง

มวลชนทุกสำนักก็อยู่ด้านนอกหลังจากเสร็จสิ้นเขาก็เดินออกมาด้านนอก
แล้วผมก็อยู่ตรงนั้นเขาก็ไม่ได้เดินมาหาผมไม่ได้พูดคุย
เขาเดินไปเดินมาแล้วก็มองผมก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะเดินมาขอโทษแต่อย่างใด
ผมก็เลยมองว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเขาไม่ได้สำนึกในการกระทำ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
สำหรับคดีที่นายนพัฒน์นักข่าวได้ไปแจ้งความกับลุงพลเนี่ยนะครับ
ทางพนักงานสอบสวนสพกกตูมเตรียมสรุปสำนวนส่งฟ้อง
ต่อพนักงานอายการจันทร์ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับเดิมนะฮะ
แต่ว่าวันนี้ไปแจ้งเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ถึงจะสรุปสำนวนส่งฟ้องอายการแต่คาดว่าก็อาจจะเป็นภายในสัปดาห์หน้านี่แหละ
ทีนี้ค่ะในส่วนของลุงพลมีอีกประเด็นนึงนะคะเรื่องของการก่อสร้างพญานาค
วันนี้เนี่ยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ในข้อหาความผิดตามพรบป่าสงวนมาตรา สิบ
ไม่ให้ผู้ใดยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน
ก่อสร้างแพ่วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่าหรือกระทำด้วยประการใด
อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ
หลังจากที่ลุงพลไปก่อสร้างพญานาคและสิ่งปลูกสร้างอื่น
ทำให้ป่าสงวนเสื่อมเสียสภาพค่ะก็เนี่ยค่ะนายอัจฉริยะก็นำหลักฐานไป

นายอัจฉริยะบอกว่าที่ดินแปลงนี้เป็นป่าสงวน กฎหมายระบุไว้ว่าห้ามเปลี่ยนมือ
แต่ลุงพลให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าลุงพลซื้อมาราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท

เนื่องจากว่าที่ดินลักษณะนี้จะมอบให้กับทายาทได้เท่านั้น
ที่ดินทุกแปลงในหมู่บ้านกกอกเป็นป่าสงวน

แต่อยู่ในระเบียบกรมป่าไม้ที่ให้อยู่อาศัย
หรือทำการเกษตรได้สำหรับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ก่อนปี สองพันห้าร้อย
อัจฉริยะบอกว่าก็ลุงพลเพิ่งไปอยู่ในปีสองพันห้าร้อย
แล้วซื้อที่ดินตรงนี้เพิ่มอีก
ก่อสร้างพญานาคเมื่อปีที่แล้วปีหกสาม
ไม่ได้มีการขออนุญาตจากกรมป่าไม้ด้วยซ้ำ

อัจฉริยะบอกว่าผมไม่ได้แจ้งความอะไรมั่วซั่วนะ
ผมเห็นถึงประโยชน์ของสาธารณะเป็นหลักนะ
จากลุงพลอ้างว่ามีต้นตะเคียนไหลมาตามแม่น้ำ
นำขึ้นมาให้คนบูชากราบไหว้
ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลักษณะของการหลอกลวงประชาชนด้วยไหม
เพราะว่าตรวจสอบแล้วมันคือไม้มะค่าแต้
แต่หลังจากโดนกรมป่าไม้ยึดไปก็เหมือนกับว่ายังไม่หยุด
ยังจะให้ประชาชนมากราบไหว้ที่บริเวณตรงนี้อยู่นะคะนายอัจฉริยะบอก
แล้วก็บอกด้วยว่าการสร้างพญานาคเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้

ถ้ามันล้มทับคนตายขึ้นมายกตัวอย่างแบบนี้นายอัจฉริยะบอก
ถ้ามันล้มทับคนตายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ถือเป็นการสร้างความงมงายกับประชาชนด้วยหรือเปล่า
เอาความเชื่อความศรัทธาของประชาชนมาแสวงหาผลประโยชน์หรือไม่
แม่อะไรพระแม่ตะเคียนโสระพีเนี่ย ไม่ได้ขึ้นรถไปกับกรมป่าไม้นะแล้วก็ทำพิธีมาว่าเนี่ย เชิญมาอยู่ที่ตอไม้แล้ว เพื่อให้คนกราบไหว้อีก มันก็คือการสร้างความงมงายให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็หลอกแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ อันนี้มันก็ให้พี่น้องประชาชนลองคิดดูว่า ตอนนี้ให้คนไปไหว้ไหว้ตอไม้แล้วนะ
แล้วตัวพญานาคเองเนี่ยนะครับ ไม่มีการขออนุญาตจากกรมป่าไม้นะ
ทีนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกธนัชชนเก่งกสิกิจผู้กำกับการ
กองกำกับการสามปทศ บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่พื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะ แต่เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ ครับ
ไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองจริงๆนะคะแต่ให้ประชาชนใช้ประโยชน์ในการทำกินได้เท่านั้น
ดังนั้นตรงนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยถ้ามีการซื้อขายกันจริงตามที่กล่าวอ้าง
อันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ พันตำรวจเอกกฤษณะสุขสมบูรณ์รองผู้บังคับการปทศก็บอกว่า ครับ
หลังจากนี้นะคะจะนำเอกสารที่ได้จากนายอัจฉริยะไปตรวจสอบข้อที่จริงอย่างละเอียด
ซึ่งจากข้อมูลที่มีอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าสอดคล้องกับข้อมูลของนายอัจฉริยะค่ะ
ดังนั้นถ้าสืบสวนแล้วพบว่าเข้าข่ายมีความผิดจริงจะออกหมายเรียกลุงพลนะคะ
ให้เข้าพบพนักงานสอบสวนปทศเพื่อดำเนินคดีคาดว่าใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบไม่เกินเดือนหนึ่งค่ะ
ทีนี้ทางฝั่งลุงพลฟังแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงลุงพลบอกว่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อุทยานภูผายนหรือเป็นพื้นที่ป่าสงวนลุงพลบอกไม่รู้ค่ะ

ลุงพลบอกว่าไม่รู้ก็ได้ประสานผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือให้ช่วยดูแลให้หน่อย
ส่วนตัวก็ไม่กังวลไม่กลัวนะคะไม่กลัวว่าจะถูกสั่งให้ยุติการก่อสร้างพญานาคค่ะ
ผมก็ไม่รู้นะพื้นที่มันเป็นอุทยานภูผายนหรือว่าเป็นป่าสงวนนะครับ
คือตอนนี้เราก็ได้ติดต่อทางผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้ทำเป็นธุระให้อยู่ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงว่าเป็นยังไงครับ

กังวลไหมคะว่ามาถึงขนาดนี้อาจจะต้องแบบเสี่ยงว่ายกเลิกยุติก่อสร้างหรือยังไงคะ
นี้ก็ต้อง คอยดูไปก่อนนะครับครับ
กลัวไหมคะว่าจะโดนยกไปเหมือนแม่สรพี
ผมคงไม่กังวลขนาดนั้นครับ

ใช่ลุงพลก็ยังหัวเราะได้ยังยิ้มออกก็บอกไม่รู้จริง
แต่นี่มันมันเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับป่าสงวนป่าไม้จริงนะฮะ
ใช่ค่ะทีมข่าวก็เลยไปถามจากนายพิเชษสุขสบายนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะ

ก็ได้ข้อมูลมาว่าพื้นที่การสร้างพญานาคของบ้านลุงพลเนี่ยนะ
มันชัดเลยว่าการสร้างพญานาคเนี่ยอยู่ห่างจากถนนไม่มากเท่าไหร่
อยู่ติดกับลำห้วยบุ่งซึ่งก็ถือว่าหมินเหม่นะ
ว่าอาจจะลุกล้ำป่าสงวนแห่งชาตินะคะนี่ค่ะตามแผนที่แบบนี้
คือหมิ่นเหมว่าอาจจะลุกล้ำป่าสงวนด้วยนี่ค่ะก็ต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แต่แผนที่เป็นแบบนี้เลยตามแผนผังแบบนี้ส่วนคดีครอบครองไม้มะค่าแต้ค่ะ
ซึ่งเป็นไม้ห่วงห้ามตามพรบป่าไม้ก็มีรายงานว่าสัปดาห์หน้า
พนักงานสอบสวนสพกกตูมจะออกหมายเรียกลุงพลมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ทั้งคดีของไม้มะค่าแต้ที่ครอบครองโดยผิดกฎหมายก็สัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีหมายเรียกลุงพลสองคดี
ก็คือคดีของน้องฟ้าช่องอมรินทร์ด้วยนี่ค่ะ พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวนำหมายเรียกไปให้ลุงพลที่บ้านเลยค่ะ ครับ
ตามกฎหมายลุงพลก็มีสิทธิ์ในการเลื่อนการเข้าพบตำรวจได้สองครั้งถ้าติดธุระจริงๆนะคะ
แต่ถ้าไม่มาพบสองครั้งเนี่ยก็จะกลายเป็นหมายจับนะคะตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ฟังเจ้าหน้าที่จากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ตรงแถวนั้นคือถ้าไม่เป็นพื้นที่เขตอุทยานก็เป็นพื้นที่ป่าสงวน

อย่างคุณปิ๋มซีโฟเองนะหรือพี่อุ๊บวิริยะก็เคยพูดพูดเรื่องนี้อยู่
ล่าสุดเนี่ย มีผู้ที่เขาเป็นเจ้าของเครื่องฟอกอากาศ
บอกว่าเพื่อนทำธุรกิจจำหน่ายเครื่องฟอกอากาศนะฮะ
ได้แจ้งแล้วก็บอกมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าเพื่อนเนี่ยทำธุรกิจจำหน่ายเครื่องฟอกอากาศ
แล้วต้องการจ้างคนมีชื่อเสียงในโซเชียลเนี่ยรีวิวสินค้า ค่ะ
สมมุติว่าคุณพีแล้วสมมุติว่าชื่อคุณพี

บอกว่าช่วงนั้นลุงพลก็ถือว่าเป็นคนที่เขาก็มีข่าวสารทางโซเชียล
นะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะช่วยเหลือลุงพลด้วยนะครับ
ติดตามข่าวต่างเอาอย่างนี้จ้างลุงพลกันไหมนะครับ
เดือนกันยายนปีหกสามนะครับก็ติดต่อผ่านคนสนิทของลุงพล
แล้วก็ให้ลุงพลเนี่ยช่วยรับรีวิวสินค้าให้ผ่านทางเพจของลุงพลนั่นแหละ
ได้ไปคุยกับป้าแตนป้าแตนเป็นคนพูดคุยประสานงาน
บอกว่าตอนนั้นเพื่อนของเธอเนี่ยได้จ้างนะฮะเป็นเงินสดห้าหมื่นบาท
แล้วจะมีเสื้อยืดมีป้ายแบนเนอร์ให้ไปติดที่บ้าน
มีหลักฐานเธอบอกเพื่อนเธอที่เป็นเจ้าของเครื่องฟอกอากาศ
มีหลักฐานการแชทการคุยนะครับ
รวมแล้วเนี่ยก็จะคือก็คือค่าจ้างเนี่ยให้เงินสดห้าหมื่น
มีเสื้อยืดให้มีป้ายแบนเนอร์ไปติดที่บ้านป้ายยี่ห้อพวกนี้
มีเครื่องฟอกอากาศเครื่องหนึ่งมูลค่ากว่าสองหมื่นบาท
เดี๋ยวให้ฟรีหนึ่งเครื่องเพื่อเอาไว้รีวิว
แล้วจะให้เปอร์เซ็นต์การขายนะถ้าขายได้นะจากการรีวิวของลุงพลเนี่ย
ถ้าทีมลุงพลขายได้ หนึ่งพัน เครื่องจะให้โบนัส ห้าแสนบาท
คือเครื่องหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทอะถ้าขายได้พันเครื่องเนี่ย
โอ้โหก็ยี่สิบล้านได้จะให้โบนัสห้าแสนบาท
พี่พี่จ้างเงินเงินห้าหมื่นเนาะแล้วก็มีค่าเปอร์เซ็นต์จากเครื่อง
เข้าไปเซ็นเครื่องที่พี่ให้เขา
ถ้าเขาไลฟ์สดขายได้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ให้เขา ใช่ใช่
ใช่แต่เงินสดก็คือพี่จ่ายวันที่พี่ว่าจ้างเลย
ก็คือเราเราเจอกันแล้วก็คือจ่ายเงินเลยณวันนั้นเลย
เงื่อนไขของเราตอนแรกนะคะคือให้ลุงใช้จริง
คือลุงจะลงตอนไหนก็ได้เราเป็นสัญญาใจของเรา
ลุงบอกกับเราว่าลุงจะเหมือนกับลุงจะช่วยเราโปรโมท
ก็คือจะลงแต่เราก็คือเราไม่ได้ให้ลุงพิมพ์หรืออะไรนะคะ
เพราะว่าทางทีมงานของเราพิมพ์ให้ลุงเรียบร้อย
แล้วก็ส่งให้ลุงให้ลุงแค่โพสต์แต่ลุงก็เงียบ
เนี่ยเธอบอกพอมอบเงินเสร็จมีอะไรให้เสร็จสับเรียบร้อย
ทำสัญญาใจคุยกันเรียบร้อยแต่ยังไม่โพสต์ไม่รีวิวสักทีหนึ่งค่ะ
แชทไปทวงไปเธอบอกมีเนี่ยมีภาพหลักฐานการทวงทางแชท ก็ได้ทำตอบมาทำไม่เป็นมั่ง
ไปกับทีมงานไปบ้านลุงพลที่กกอกยกเครื่องฟอกอากาศไปให้ด้วยนะฮะ
ก็เลยกลายเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของลุงพลนะฮะ
หลังจากการที่คุยกันไว้นะฮะเมื่อกันยายนนะฮะก็ไลฟ์เอาไว้นะครับ
แต่หลังจากนั้นผ่านมาสี่เดือนคือไลฟ์ไปแล้วว่าเอามาให้แล้วนะอ่า
เดี๋ยวใช้อย่างนี้ต้องมีการรีวิวไงใช่ว่าใช้แล้วเป็นยังไง
ไม่มีการรีวิวไม่มีการโพสต์อะไรให้อีกเลย
คุณพีเธอบอกเธอก็ทักไปทวงไปจนไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
ตอบกลับเลยโทรไปก็ไม่รับสาย
วันที่พี่ลงไปไปไลฟ์สดที่บ้านถึงบ้านเขา
เขาก็บอกกับพี่แบบนั้นว่าเดี๋ยวจะให้โพสต์ให้เรื่อย
เดี๋ยวก็จะไอ้นี่ให้เรื่อยแต่ก็เงียบ
พี่ตามเขาช่องทางไหนบ้าง อ่า

พี่มีเบอร์แต่โทรไปแล้วไม่รับสายพี่

แล้วเราก็เหมือนคุยคุยกับคุยกับทางป้าว่า
ให้ทำแบบนี้แบบนี้เพราะลุงพลไม่ได้เล่นโทรศัพท์
พอพี่แบบเออช่วยทำให้หน่อยอะไรอย่างนี้
เขาก็จะอ้างว่าป้าก็จะใช้ใช้แบบ
คำพูดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษากับทางคนสนิทของป้าก่อน

ถือว่าไม่ยุติธรรมกับตัวเธอในฐานะผู้ว่าจ้างอะ
เพราะว่าเสียเงินเสียเวลา
รวมแล้วเครื่องฟอกอากาศด้วยอะไรด้วยเนี่ย
ให้กับลุงพลไปเนี่ยเกือบสองแสนบาท
เคยจ้างคนดังคนอื่นในเน็ตมารีวงรีวิวก็ไม่เคยมีปัญหามาก่อนนะฮะ

แล้วก็หายเงียบติดต่อไม่ได้เลย
เธอยอมรับว่าไม่ได้ทำสัญญากันเป็นลายลักษณอักษร

จะมีพยานก็คือเนี่ยฮะถ่ายรูปเก็บไว้แบบนี้

มีแชทที่คุยกันก็แค่นั้นเอง
แต่คงจะไม่เรียกเงินคืนหรอกนะครับ
เพียงแต่ว่าอยากจะฝากไปถึงลุงพล
ให้รับผิดชอบต่อหน้าที่รับปาก
อย่างที่รับเงินค่าจ้างไปแล้วบ้างก็พอ

ใช่นะคะก็ต้องทุกเรื่องต้องฟังสองมุมนะคะ